แม่หมอลำเจ้าของเพลงฮิตกันบ้างดีกว่าสำหรับพี่นุษย์วิลาวันคุณผู้ชม
คนนี้เนี่ยปังได้ปังดีนับวันยิ่งปังยิ่งดังขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยเพิ่งจะอัปเดตข่าวคราวของพี่นุษย์ไว้
ว่าพี่นุษย์เนี่ยเธอถวายชุดให้กับสองราชินีอย่างแม่ฮันนี่ศรีอีสานและแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เรียกว่าโอ้โหพอถวายเสร็จปุ๊บงานเข้าแบบปังเลยอะค่ะ
คอนเสิร์ตแบบเต็มวงทั้งธุรกิจทุเรียนที่กำลังขายอยู่ที่บ้านศรีสะเกด
โอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะสาวนุษย์วิลาวันได้โพสต์ภาพสุดประทับใจ
หลังจากที่ได้เดินทางไปกราบสวัสดีศิลปินระดับตำนานของวงการลูกทุ่ง
อย่างคุณพ่อดาวบ้านดอนแล้วก็ภรรยาที่จังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมดูนะ
คืออย่างที่เราทราบกันดีนะว่าพ่อดาวบ้านดอนเป็นนักร้องเจ้าของเพลงสุดอมตะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเพลงคนขี่หลังควายนี่เพลงนี้หลายคนร้องได้
รอรักใต้ต้นกระโดนหนุ่มลำน้ำชีแล้วก็เสียงแคนแทนใจ
โอ้โหแต่ละเพลงนี้ดังมากนะคือสาวนุษย์เนี่ย
เขาถือเลิกดีวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด
เดินทางไปหาท่านบอกว่า

ตั้งใจจะมาฝากตัวเป็นลูกสาวเป็นลูกศิษย์พ่อดาวบ้านดอน
คือมีการพูดคุยอัปเดต
ถาดพวงมาลัยพร้อมกับเงินจำนวนนึงมอบให้
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะ
รวมถึงทางสาวนุษย์เองก็ได้ขออนุญาต
นำเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานหมอลำผู้ล่วงลับ
ไปสืบสารต่อตำนานของราชินีหมอลำ
เรียกว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะ

ถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งการบูชาครูเลยก็ว่าได้
เพราะล่าสุดเจ้าตัวเดินทางไปขอพรคุณยายชวีวันดำเนิน

สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ
หลังจากนั้นค่ะก็กลับมาที่จังหวัดศรีสะเกดบ้านเกิดเหมือนเดิม
แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมเดินทางไปที่ศาลของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ไปทำอะไรรู้ไหมตามภาพเลย
เอาชุดใหม่สีชมพูสวยงามค่ะ
เครื่องสำอางก็มีเหมือนกันดอกกุหลาบสวยก็มา
รวมไปถึงผลไม้นำมาถวายให้กับแม่ฮันนี่
พร้อมกับน้องเชอรี่ปียพรที่มาร่วมบุญถวายดอกกุหลาบสีแดงช่อโตให้กับแม่ด้วยเหมือนกัน
โดยงานนี้เนี่ยเธอขอพรกับแม่ว่า
ช่วยหน่อยค่ะช่วยเปิดทางเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาบให้เธอด้วย
ของานน้อยแต่เงินเยอะว่าอย่างนี้
บอกว่าเริ่มแก่แล้วขอเงินเยอะดีกว่า
สาวนุษย์บอกว่าแบบนี้นะคุณผู้ชมให้แม่เนี่ยช่วยปกปักรักษาคุ้มครองลูกสาวคนนี้ด้วย ค่ะ
ขอให้ได้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงด่งดังยิ่งขึ้นไป
นี่เวลาไปขอพงขอพรแบบนี้เขามีไฮไลท์เด็ดตัวเลขอะไรมาไหม
ถูกต้องไฮไลท์อยู่ที่เชอรี่บอกเลยค่ะ
หลังจากที่ได้ถวายข้าวของเสร็จแล้วก็ขอหน่อยละกัน
จับลูกปิงปองเสี่ยงโชคดูสักหน่อย
คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะว่าสาวนุษย์เนี่ยเขาจับได้เลขอะไร
ลูกแรกเนี่ยจับได้เลขแปดลูกที่สองได้เลขห้าส่วนลูกที่สามได้เลขแปดก็คือแปดห้
เอาล่ะเลขที่ออกงวดนี้จะใช่เลขนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ของแบบนี้ก็ดวงใครดวงมันนะคะแต่เลขสวยขนาดนี้ก็มีไว้สักหน่อยไม่เสียหายนะคะคุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่